คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ความน่ารักครอบครัวนี้ดีกว่านะคะ
คุณเติ้ลตะวันค่ะแล้วก็คุณกระแตแล้วก็นี่ควงลูกน้อย

ก็มาในงานดี

แต่ว่านี่น้องมิยานะก็แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ
มาออกงานอีเวนต์ค่ะพร้อมหน้าพร้อมตาทีเดียว
เพื่อมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับภาวะคุณแม่คลอดก่อนกำหนดค่ะ
ซึ่งทั้งคู่นะย้ำว่าก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกบ้านเลย
ต้องศึกษาไว้เพราะว่ากว่าจะผ่านเหตุการณ์นี้มาได้
ทำเอาทั้งคู่เสียน้ำตาแล้วก็เครียดด้วยนะคะ

เพราะว่าภาวะเรื่องหัวใจดีขึ้นดีขึ้นนะคะตามลำดับ
แต่ที่กังวลค่ะก็เป็นเรื่องน้ำหนักตัวของลูกสาว
สำหรับเรื่องคุณย่าดวงดาวนะ
ก็คิดว่าไม่น่าจะเปิดแล้วเพราะว่าเหมือนมันเกินหนึ่งปีแล้ว
เพราะเหมือนตั้งแต่ตอนที่ออกมาจากโรงพยาบาล

โอเคเราไม่ต้องเจอกันแล้วนะอะไรอย่างนี้ก็คือถือว่าถือว่าปลอดภัยแล้วอะค่ะ
จริงเราก็ห่วงแล้วก็ห่วงเขาไปหมดแล้วครับ
รวมถึงคุณย่าด้วยคุณแม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
คุยกันไว้เหมือนกันครับว่าอยากจะมีแต่ว่ารออีกสักนิดนึง

คุณพ่อคุณแม่ที่อู่สู้ สุดใจกันจริงๆนะคุณ นะ ใช่นะ คะตอนนี้น้องหนึ่งขวบและเรียบร้อยก็แข็งแรงขึ้นตามลำดับนะ คะ ใช่ ค่ะ